สี่ขวบกำลังจะห้า

หล่อมาเลยค่ะพี่โก หล่อไหมคะ?

กำลังโตแล้วก็กำลังซนมากเลยค่ะ

เหมือนกับว่าตอนนี้กำลังแบบไม่ฟังใครเลย

เหมือนเขากำลัง เรียนรู้ที่จะแบบ

เหมือนไปเรียนรู้ทุกอย่างที่อยู่ในโลก
หมดเลยก็แม่ก็เหนื่อยหน่อย

ในโซเชียลเห็นเอารูปนะโดนไปเที่ยวกับ

จริงเหรอคะ โอ้ยถ้าเหมือนได้ก็จะดี
เหมือนไหมคะ

เหมือนดีค่ะ เพราะว่าน้องเขาหล่ออยู่แล้ว

ชคุณก็จะดีมากค่ะ ใจไหมพี่แบบว่าปั้นรูป

คือกบว่ามันเป็นโชคดีของกบเนาะแล้วก็

ไม่ได้ปั้นไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไร
โชคดีที่เขามา

มาก ทั้งคู่ อย่างนี้นี่มีผู้จัดมาจองตัวหรือยังคะ น้องโดนเล่นละครไหมคะ น้องโดนเล่นละครไหมคะ

คนคนนี้ค่ะเขาไม่ค่อย

คนนี้เหรอคะถ้าให้อบเดาผมว่าเขาก็กีฬายังไม่เห็นเด่นชัด
แต่ว่าเขาชอบเล่น
โหยอะไรอะคะพี่พี่ ไฟมา เออเขาคนสำหรับคนนี้
เขาเป็นเหมือนเขาชอบอะไรที่ต้องใช้ความคิด
พอไหว น่าจะเรียนหนังสือได้โอเค

จากจากแม่ที่อยู่ใกล้ชิดลูกแล้วก็ลูกคนนี้เป็นคนที่สอง
แล้วก็ได้สังเกตได้ใกล้ชิดกันแล้วก็เห็นว่าว่าเอ้ยน่าจะไปทิศทางไหน

อยากทำอะไรอยากเล่นอะไรชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราพยายามที่จะให้เขาแบบเปิดโลกให้กว้างๆเข้าไว้
เพื่อที่เขาจะได้รู้สึกว่าเขาจะได้รู้รู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไรไม่ชอบอะไร
ต่อไปเขาจะได้เลือกถูก แล้วก็เด็กสมัยนี้ค่ะบังคับไม่ได้
อะไรก็ตามมันจะดีที่สุดเสมอที่เขาชอบ
ถ้าเขาชอบเขารักที่จะทำอะไรเราไม่ต้องเคี่ยวเข็ญ
เราไม่ต้องไปแบบฝืนเขาไม่ต้องบังคับกัน
เขาอยากทำได้ด้วยตัวของเขาเองซึ่งบอกว่ามันก็
เพราะฉะนั้นมันดีสำหรับเขาอยู่แล้ว
แล้วก็สำหรับหน้าที่ของคนเป็นแม่ก็คือ
ให้เขาได้ได้เรียนรู้เยอะๆ แล้วเขาเลือกเอาเอง
กลายเป็นว่าลูกสาวมาทางสายกีฬามากกว่า ไม่ค

นาดาเนี่ยเริ่มโตขึ้นจนกบเห็นได้ชัดเลยว่า
ณดาเนี่ยเป็นสาย art เขาไปสาย art ค่ะ
เขาไม่ใช่นักกีฬาเขาไม่ได้เป็นเด็กที่แบบ

ได้ลองแข่งขันดูบ้าง

เอาออกอีกนิดอะเอาออกอีกนิดอ่าอะ
โอเค ผมพร้อม ค่ะ โอเคไหมคะ โอเคยังคะ พี่กบพี่กบยากไหมครับด้วยกิจกรรมทั้งสองคนแตกต่างกันเลยเมื่อก่อนเด็กๆอาจจะเล่นด้วยกันได้เดี๋ยวนี้คือ ต้องบอกว่า
ต้องบอกว่ากบอะตอนนี้ไปไปโฟกัสที่นาดาค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นกบอาจจะไปเอ็นเอียไปตามกิจกรรมที่นาดาทำค่อนข้างเยอะ
ส่วนน้องณดลจะเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างจะทำตามพี่ เช่น เวลานี้เอ่อไปเรียนยิมถามเขาบางทีเขาก็จับเขาไปเรียนยิมด้วย ด้วย
ณดลต้องทำกิจกรรมแบบตามพี่ หรือว่าอย่างเวลาเนี้ยพี่ไปเรียนยิมแล้วถามเขาเขาจะไปเตะฟุตบอลไหมเขาบอกคุณโดนร้อนอะไปยิมก็ยิม
หรือว่าอย่างกิจกรรมบางกิจกรรมที่กิจกรรมบางกิจกรรมที่สมมติจับพี่เรียนเปียโน ก็จับน้องโดดเรียนเปียโนด้วย
จับพี่เรียนเลขหรือเรียนภาษาไทยก็น้องโดนเรียนด้วย เพราะฉะนั้นกบจะพยายามกบอยากคือคือสำหรับตัวเองกบมีความรู้สึกผิดอยู่บ้างนะคะ
ที่ที่ให้เวลากับคนโตเยอะแล้วก็ให้เวลากับคนเล็กน้อยกว่า
แต่ว่ากบก็จะพยายาม balance ให้ได้ทั้งสองคน แล้วก็ใช้กิจกรรมเดียวกันอยู่ในที่เดียว
กัน อย่างนี้นี่คือแสดงว่าเราก็พยายามแบบว่าปลูกพื้นฐานให้น้องแบบทุกด้านเลย นู่นนี่นั่นอะไร ใช่ค่ะ
ใช่อย่างที่กบบอกก็คือเหมือนกบพยายามที่จะให้เขาอะได้ ได้เรียนรู้โลกเยอะๆได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเยอะๆ
แล้วก็ในท้ายที่สุดเขาจะเป็นคนเลือกเองแล้วจริงแล้วแม่จะเห็นเลยค่ะ
ว่าเวลาเลี้ยงเลี้ยงไปแล้วเนี่ยลูกจะถนัดอันไหนไม่ถนัดอัน
แต่ทำไมช่วงนี้พี่ถึงไปโฟกัสที่คนพี่มากกว่า
ก็ ณดาเขาโตกว่าต้องบอกณดาเขาโตกว่าเขาอยู่ในวัยที่ต้องเรียนมากกว่า
ก็คือเขาสามารถเรียนอะไรได้หลายอย่างแต่ว่าอย่างน้องณดลเนี่ย
ดนครับ ดนเดี๋ยวก่อน
น้องดนเขายังเล็กอะค่ะยังไม่ถึงวัยที่จะต้องเรียนรู้เยอะ
แต่ก็เรียนรู้ให้ให้ ได้มากพอเท่าที่เขาจะรับได้
ณดาอาจจะเรียนมากกว่าเรียนสิบอย่างน้องโดนเรียนห้าอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็เลยดูเหมือนว่าไปโฟกัสที่นาดาเพราะนาดาโตกว่า
แล้วก็พูดจริงก็รู้สึกผิดแม้หลายบ้านเหมือนกันทุกคนนะคะคือ
แม่คนเดียวไม่สามารถแยกร่างไปกับลูกทุกคนได้
เพราะฉะนั้นก็จะมีความรู้สึกผิดอยู่บ้าง
ถ้าเราไปโฟกัสที่คนไหนเยอะแล้วก็ลูกคนโตมันจะถูกโฟกัสเยอะเยอะที่สุด
ตามที่คุยคุยกับแม่ๆมานะคะเราก็พยายาม balance คนเล็กด้วย คนอื่นๆด้วย

ก็คือ อันดับแรกกบเข้าใจ ในส่วนของคนที่เป็นห่วงน้องนะคะว่าโดยลักษณะท่าทางโดยชุดที่น้องใส่อะไร
ค่ะ แล้วก็เข้ามาเตือนกันด้วยความหวังดี อันนี้กบเข้าใจ
แต่อาจจะมีคนบางกลุ่มมากที่แบบ เข้ามาตำหนิหรือต่อว่า
สิ่งที่กบแบบเขียนเขียนตามต่อมาคือกบต้องการจะแบบชี้แจงให้เห็นถึงเจตนาของกบเอง

คือมีต่อว่าทั้งแม่ มีต่อว่าทั้งลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกว่า ถ้าเราจะมองให้มันเป็นการความสนุกของเด็กกบมองแค่นั้นจริงๆ
แล้วก็ คือรูปนั้นเป็นรูปที่เพื่อนเขาทำกันประมาณห้าคน
แล้วก็เสอะสะบัดกันใหญ่
กบเดาว่ามันเป็นมันเป็นภาพเชิงสัญลักษณ์ของความเซ็กซี่ดีกว่า
คนก็จะมีความคิดกับภาพนี้ว่ามันเป็นภาพที่เซ็กซี่
แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือน้องเขาก็เด็กมากอะค่ะ
แล้วเขาก็แค่เล่นสนุกกัน
แล้วก็การถ่ายรูปของของการทำให้น้ำมันกระจาย
การสะบัดผมมันจะจับหยดน้ำได้ค่อนข้างช้า
เพราะฉะนั้นผู้ถ่ายก็คือคุณพ่อของเพื่อนเขา
ก็คือต้องการให้มันเห็นเม็ดน้ำแล้วมันเป็นภาพอาร์ตที่สวยดี

เพราะฉะนั้นกบถึงเขียนชี้แจงถึงเจตนา

นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณความห่วงใย
แต่เขียนถึงไปเพื่อชี้แจงให้เห็นเจตนาของเรามากกว่า

แล้วน้องก็น้องนี่พูดเลยไม่ใช่สายเซ็กซี่แน่ๆ
นางเป็นสายห้าวค่ะ นางสนุกสนานอะไรเงี้ย
ยังเด็กยังไม่เข้าใจว่าอะไรคือเซ็กซี่
ภาพแบบไหนสะบัดผมยังไงหรือหน้าตาหรือยังไง

ในฐานะเป็นแม่กบต้องออกมาชี้แจงให้เข้าใจ

ไม่ได้ซีเรียสอะไรใช่ไหมคะแบบเวลามีคนคอมเมนต์
คือสำหรับกบอะกบกบอยู่ในวงการพร้อมที่จะรับคำวิจารณ์ทั้งบวกและลบอยู่แล้วอะนะคะ
แต่เพียงแต่ว่าในบางครั้งคำวิจารณ์นั้นมันเกิดจากอารมณ์ของผู้พิมพ์
เพราะฉะนั้นการเกิดเกิดจากอารมณ์ของผู้พิมพ์มี ความตั้งใจที่จะตำหนิต่อว่าหรือด่า
กบว่ากบก็ต้องออกมาปกป้องลูกของตัวเองนะคะ
ก็ถือว่าเป็นบทเรียนเหตุการณ์นี้ก็ต้องถือว่าเป็นบทเรียน
ว่าอะเราอยู่ในในท่ามกลางหมู่มวลของของคนที่จะวิพากษ์วิจารณ์
เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปน่าจะต้องระมัดระวังมากขึ้น
ซึ่งเท่าที่เห็นในที่ทำมาสำหรับลงลงรูปเด็กๆเท่านั้นไม่ค่อยไม่ค่อยมีรูปกบเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเท่าที่ผ่านมาก็ไม่มีลงรูปอะไรที่มันดูจะเป็นหวาดเสียวอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นก็ต้องถือว่าเป็นบทเรียนสำหรับเราด้วย
เราก็ถ้าไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
เราคนเป็นแม่ควรจะต้องทำยังไงเราน่าจะรู้ดี